พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตอย่างปริศนาภายในบ้าน
แต่ว่าเบ้าตาซ้ายนั้นมีแผลเหมือนคล้ายการถูกต่อย
รวมทั้งที่ไทยทอยนั้นมีรูคล้ายกับรูกระสุนด้วยนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็แพทย์ได้เข้าไป
ชนสูตรศพนายจรรย์ชุมชนะอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
ในสภาพสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
หงายจมกองเลือดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
กระจกแว่นสายตาที่เขาใส่อยู่นั้นด้านซ้ายแตกครับ
จนมองเห็นเบ้าตาแตกระจายเป็นแผลเป็นรูเลยครับ
ส่วนที่ไทยทอยนั้นมีรูขนาดเล็กเท่ากับหัวยางลบดินสอครับ
ลักษณะคล้ายกับถูกจ่อยิงด้วยอาวุธที่ไม่ทราบขนาด
บริเวณศีรษะด้านหลังกระสุนทะลุออกไปที่เบ้าตาครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
พร้อมกับให้กู้ภัยนำร่างของผู้ตาย
หาชนิดของปืนขนาดของกระสุนที่ใช้สังหารในครั้งนี้ ไปตรวจสอบตู้ไม้ภายในบ้านซึ่งอยู่ในห้องนอนซึ่งมีรูปเป็นอาวุธปืนติดอยู่นะโดยมีกุญแจคล้องเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ล็อก
นี่อันนี้แหละครับนะฮะโดยมีกุญแจคล้องไว้นะฮะพบว่ามีปืนยาวติดลำกล้อง
จุดสองสองหนึ่งกระบอกภายในรังเพลิงพบกระสุนบรรจุเอาไว้สามนัดแล้วก็มี
อาวุธปืนยาวลูกซองอีกหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนลูกซองยิงแล้วสองปลอก
นะก็ตรวจยึดไว้เอาไปตรวจสอบหาขม่าวดินปืนว่ามีการนำไปใช้ยิงก่อน
หน้านี้หรือไม่ นายธรรมนุนชุมชนะอายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตาย
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองไปรับลูกจากโรงเรียนตอนผ่านหน้าบ้านยัง
เห็นพ่อนั่งเปิดเพลงฟังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยจนกระทั่งมีเพื่อนบ้านมาบอกว่า
เนี่ยพ่อนอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยไปดูหน่อยก็วิ่งไปดูครับไปพบพ่อนอนจมกองเลือด
เสียชีวิตไปแล้วนะครับตัวเองกับพี่สาวคาใจสาเหตุการตายของพ่อเป็นอย่าง
มากเพราะว่าพ่อไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายว่าใครเป็น
คนทำเมื่อตายแล้วก็ต้องทำใจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ทางด้านของตำรวจพันตำรวจเอก
ชนินนรงน้อยครับผู้กำกับสพเมืองชุมพรก็บอกว่าการตายของนายจรรย์นั้นมี
เงื่อนงำหลายอย่าง น่าสงสัยพอสมควรต้องรอการรวบรวมหลักฐานทั้งพยานบุคคลทั้ง
ตัวลูกตัวญาติรวมทั้งเพื่อนบ้านมาสอบให้ครบทุกปากก่อน นะฮะเพื่อนบ้านหนึ่งคนคือนาง
สาวสุพรรณีเขาบอกว่าตัวผู้ตายนั้นเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนนึงไม่เคยเป็นพิษเป็น
ภัยกับใครแต่ว่าในอดีตถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรทำไม
ร้ายดำเนินคดีให้ได้นะครับ ผู้สื่อข่าวเองนะฮะก็ยังลงพื้นที่ไปหาข้อมูล
มีการนำพยานบุคคลที่ไปพบศพเป็นคนแรก
เป็นคนสวนคนเก่าแก่ที่เคยถูกไล่ออกมาสอบประคำด้วย

ไปตรวจหาขม่าปืนแล้วก็ ดี เอ็น เอ ด้วย ตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุดูทิศทางของกระสุนปืน
คนร้ายซุ่มยิงเบื้องต้นเชื่อว่าไม่น่าจะมีจุดที่เหมาะสมที่สามารถยิงได้

แล้วก็มีคนนำปืนไปเก็บไว้ในตู้
หรืออาจเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนยิง
เพราะยังมีพิรุษในส่วนของลูกชายที่ให้การวกไปวนมา
ไม่มีอาการบ่งบอกถึงการเสียใจ
ไม่เสียใจไม่ติดใจสาเหตุการตายของพ่อของตนเอง

คือลูกจะไม่เสียใจได้ยังไงถูกไหมฮะนะครับ